คุณผู้ชมตอนต้นรายการเราพูดถึงเรื่องของหมอกควันในพื้นที่กรุงเทพ
เพราะว่าเป็นฝุ่นละอองขนาดเล็กที่มีการเตือนกันนะครับ
คราวนี้เราไปดูในพื้นที่เชียงใหม่กันบ้าง
พื้นที่ภาคเหนือคุณภาพอากาศยังดีอยู่
แต่เขามีการโพสต์เรื่องหนึ่งบอกว่า
มีเจ้าตัวร้ายปล่อยควันพิษอยู่นะครับ
ได้มีการร่วมแชร์คลิปภาพจากเฟสของผู้ใช้ชื่อว่าบรรพฤษ
พร้อมข้อความระบุว่าตอนแรกตรูก็นึกว่าหมอกลง
หรือไข้เลือดออกระบาดอบตเลยให้รถแดงมาช่วยพ่นหมอกฟันยุงลาย

ดอยสุเทพคือปอดในเมืองปอดใกล้เมือง
เป็นเส้นทางที่มีอัตราลาดชันของเส้นทางยาวกว่า สิบ กิโลเมตร
คือรถก็ต้องใช้อัตราเร่งที่สูงตลอดเส้นทางก็เข้าใจ
ดังนั้นมันก็เลยเป็นปัญหา
ที่ทำให้รถปล่อยควันขาวควันดำ
รถเหล่านี้มักมีโอกาสปล่อยควันพิษสูงสู่อากาศมาก
และหากมีรถแบบนี้วิ่งในเส้นทางนี้

คุณคิดดูอัตราการปล่อยควันพิษสู่อากาศ
และกลับเข้าสู่เมืองและกลับเข้าสู่ปอดของเรา
มันจะทวีความรุนแรงเท่าไหร่นะฮะ
ยดยาเหล่านี้ต้องใช้อัตราเร่งที่สูงกว่าปกติ
และสร้างมลพิษในเส้นทางทอดยาวกว่า สิบ กิโลเมตรนี้
ก่อนที่จะมันวนหลูบกลับเข้าไปในเมือง
ที่มีภูเขาโอบล้อมไว้
คุณคิดดูว่ามลพิษนี้มาอยู่ในภูเขา

มลพิษนี้มันจะไปตกที่ไหนล่ะคุณ

กำลังนำนักท่องเที่ยวเดินทางขึ้นไป

ซึ่งระยะทางการขึ้นตลอด สิบ กิโลเมตร
ที่มีความลาดชันรถมันใช้เกียร์ต่ำ
จึงส่งผลให้ควันสีดำมันออกมา

แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตรวจสอบสภาพ
สี่ล้อแดงทุกคันนะเจ้า
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาเหตุ